เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที

เริ่มเล่าจากเหตุการณ์ที่มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา

เอ่อแอกนี้พูดจริง๑๘โหเป็นเรื่องที่มีความโดยคอยสาวอีกเนาะ

ผมคิดว่าแฟนบอลจำนวนมากน่าจะจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบห้า ได้
เป็นเหตุการณ์เมื่อหกปีที่แล้ว เป็น เรื่องราวเทปลับ ของ
มาติเยอร์วอลเวน่าครับอดีตกองกลางตัวเก่งของลียง
แล้วก็ทีมชาติฝรั่งเศส อืม ประเด็นสำคัญที่เรื่องนี้ถูกหยิบ
มาพูดในปี สองพันสิบห้า เพราะว่ามันดันมีชื่อของคาริม
กับคดีนี้ด้วย มีข่าวพัวพันมั่วซั่วกับลิเวอร์พูลอยู่นะ อันนั้นเรื่องของการย้ายทีมนะ
แต่นี่เรื่อง ของการพัวพันในคดีความอืม นะฮะ จริงๆก็ก่อนที่ที่จะใช่ใช่
ยังไงก็ไม่รู้ งง มายังไงไม่รู้ เออทั้งยาย่าด้วยนะเจ้าตัวแบบ กลายเป็นตำนานคนหนึ่งของเรอัลมาดริดไปแล้ว อืม
ใช่ โอเคกลับมาเล่าเรื่องของเบนเซม่ากับบอลบูน่าต่อนะครับ
ก็คือว่า คดีนี้มันเพิ่งถูกหยิบกลับมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็สารก็ตัดสินออกมาแล้วเมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
โดยสารตัดสินว่าคาริมเบนเซม่ามีความผิดในคดีแบล็กเมย์จริง อืม
แล้วก็มีโทษทั้งจำทั้งปรับโดยโทษจำคุกก็คือจำคุกหนึ่งปีครับ
แต่ว่าให้อ่ารอลงอายาอืมแล้วก็มีโทษปรับอีกเจ็ดหมื่นห้าพันยูโรอืมอืมนะครับ
อย่างไรก็ดีครับในประเด็นนี้ทนายของคาริมเบนเซม่ายืนยันว่าจะอุทธรณ์คดีนี้ต่อไป
เพราะแน่นอนว่าทนายก็ไม่อยากให้ลูกความของเขา
ก็คือเบนเซม่ามีคดีติดตัว อืมก็จะทำการอุทธรณ์ต่อไปนะครับ เอ่อ
นอกจากนี้ทางทนาย ยังให้เหตุผลว่า เอ่อ
ประเด็นการพูดคุยระหว่างเบนเซม่าแล้วก็วอลบูเอน่าที่ เกิดการพูดคุยกันเรื่องของเทปลับเนี่ย
ที่แคมป์ทีมชาติฝรั่งเศสที่แคลฟองแตงเนี่ย ไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะเอาความผิดเบนเซม่า
เขาเลยจะขอยื่นอุทธรณ์ในประเด็นนี้ด้วย
ในเรื่องของการพิจารณาคดีของศาลนะครับเขาทางศาลเขามองว่า เบนเซม่าไม่มี ไม่มีแรงจูงใจทางการเงินแน่นอน
แต่ว่า ประเด็นที่ทำให้ศาลพิจารณาให้เบนเซม่ามีความผิดด้วยเพราะว่าเป็นตัวการหนึ่งในการทำให้ ทำให้เกิดเอ่อเขาเรียกว่าการกระทำอาชญากรรมเนี่ยบรรลุผล อืม
ทางศาลก็เลย มองว่าให้เบนเซม่าเป็นหนึ่งในจำเลยเพียงแต่ก็มีโทษแค่โทษปรับกับโทษรอลงอาญา
แต่ก็ถือว่าเป็นเป็นติดมีโทษติดตัวเหมือนกันนะ
เพราะในระหว่างหนึ่งปีเนี่ยถ้าเกิดเบนเซม่าทำผิดขึ้นมาก็ติดคุกได้
รอลงอาญานี่คือแค่ คดีง่ายๆนี่ก็ก็โดนหนัก ใช่ โดนหนักได้ หนึ่งปีเออ ใช่
แต่แต่นี่แต่เรื่องนี้ครับคือทางทนายของเบนเซม่าเขาก็ยืนยันว่าจะอุทธรณ์ อืม นะครับ อืม
คราวนี้มันก็มีผลสืบเนื่องต่อมาครับเพราะเราต้องไม่ลืมว่าเบนเซม่าคือนักเตะ ทีมชาติฝรั่งเศส อืม
ก็ทำให้เรื่องนี้ครับ เอ่อทาง ต้องไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อเขาถูกหรือเปล่านะครับ อืม
เขาก็ยอมรับว่าตัวเขายังไม่แน่ใจว่า สถานการณ์ของคาริมเบนเซม่ากับคดีนี้เนี่ย มันจะยังเป็นยังไง
เพราะว่าเหมือนที่บอกไปก็คือทางทนายความเขาก็จะอุทธรณ์

ก็คือ ยังสามารถติดทีมชาติฝรั่งเศสได้
เพียงแต่ว่า ก็ถ้าให้มองในมุมหนึ่งคือ
กับทีมชาติฝรั่งเศสแล้วก็
ให้เล่นต่อไหม ครับ คดีความ
เขาเขาไม่อยากให้พลาดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่จะเริ่มขึ้นในปีหน้าอยู่แล้วครับ
เขาก็คงทำทุกวิถีทางครับที่จะทำให้ตัวเองได้กลับมาติดทีมชาติ
เพราะเราต้องไม่ลืมว่าฟุตบอลยูโรรอบครั้งที่ผ่านมา
อันนี้ก็มีข่าวซุบซิบเหมือนกันว่าจริงจริงอะ ผมก็ไม่รู้นะ
อันนี้เรื่องจริงหรือไม่จริงหรือเรื่องเท็จหรือยังไงไม่รู้นะเขา
มันมีแรงกดดันทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง
เขา ว่ากันว่า เอ่อต้อง เขาไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับการเมืองวะเนี่ย
แต่อันนี้ มันมันก็ยังเป็นสถานะของข่าวลือครับมันมันแค่
แค่ว่าข่าวลือที่ว่าเนี่ยมันมันออกมาจาก นักข่าวที่ค่อนข้างดังพอสมควรอะไรอย่างเงี้ย
ชื่อแน่นอนจริง นะครับ
จริงจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในปี สองพันสิบสี่ เดือนกรกฎาคม นะครับอืม
ไม่แน่ใจว่าออกชื่อถูกไหมนะครับ

ก็นั่นแหละครับเขาก็เก็บไฟล์อันนี้เอาไว้
โดยที่ก็ยังไม่ได้คิดว่าจะทำอะไรนะครับ อืม
หลายเดือนต่อมาครับในประมาณเดือนมีนาคมสองพันสิบห้าครับ
ให้กับเพื่อนของเขาครับ

นะครับก็เคยมีประวัติอาชญากรอยู่เหมือนกัน

แล้วก็ประจวบเหมาะที่ทั้งคู่ครับ
อ่า กำลังมีปัญหาทางการเงินอยู่พอสมควร
เกี่ยวกับเรื่องของการจัดหาสินค้าแบรนด์เนมครับ
ก็คือมีหนี้อยู่ประมาณ สองจุดห้าหมื่น ยูโร
ก็ถ้า ในมุมของคนทั่วไป สองจุดห้า หมื่นยูโรเนี่ยแพงนะ
เยอะ อ่าในมุมของนักเตะมันสบาย เยอะเยอะเลยแหละ
เพราะ ฉะนั้นแล้ว เขาก็เลยจะเอาเรื่องหนี้ที่เขามีอยู่เนี่ยครับ นี่คือ
ซึ่ง สองหมื่นห้าพัน ยูโรกับค่าเหนื่อยระดับนักเตะแบบบอบูเอน่า

ใช่เพราะว่าจริงตอนนั้นเขารับค่าเหนื่อยอยู่ประมาณโอ้โหหลัก เจ็ดแปดหมื่นด้วยซ้ำฮะ
ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อืมนะครับ อืม
ถ้านับเป็นวันก็ทำงานแค่ประมาณสองวันอะ

แต่แค่เออนิดเดียวเองอะ
ใช่เพราะมันคิดเป็นสัปดาห์อยู่แล้วอะ

ใช่ ถ้าสัปดาห์ละเจ็ดหมื่นก็ตีว่าวันละหมื่น

นั่นแหละครับเพราะว่าทางทางทั้งสองคนเนี่ย

ตอนนั้นมันเป็นเหตุการณ์ปีสองพันสิบห้าเนอะ
ปีต่อไปก็คือ สองพันสิบหก ซึ่งเป็นปีฟุตบอลยูโร
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสองคนเนี่ยเขาก็หัวหมอเขาคิด
ว่าเฮ้ยถ้าเราเอาเรื่องคลิปไปขู่ วอลเวน่า

เพื่อที่จะให้คลิปมันหายไปตลอดกาลอะ
มันอาจจะเป็นสิ่งที่วอลบูน่ายอมจ่ายหรือเปล่า
เพราะว่าเขาก็คงไม่อยากเสื่อมเสียชื่อเสียง

อยากให้จัดการเรื่องของคลิปตัวเองให้มันจบๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ก็เหมือนว่าจะเอาเรื่องนี้มาข่มขู่
อังโกนี่คบคนพาลพาลพาไปหาผิดของแท้เลย
ก็ดูว่านั่นแหละครับก็ก็มีการ
เหมือนที่เล่าไปเมื่อกี้ก็คือ copy ไฟล์เอาไว้นะครับ เออ
เขาก็นึกขึ้นมาได้ครับว่าในปีสองพัน
แต่ว่าในในกรณีของซิเซ่เนี่ยเขายอมจ่าย

แล้วก็คลิปมันก็หายไปจริงๆตามที่ถูกขู่กันโชค
คราวนี้ครับ ทั้งทั้งคู่ครับก็เลยไปบอกฟิเซ่ว่า
ให้ซิเซ่ไปช่วยเกลี้ยกล่อมให้บอลบูเอน่ายอมจ่ายเงินซะจะได้จบๆไปอะไรเงี้ยครับ
ซิเซ่ก็ไปเกลี้ยกล่อมจริงครับก็ยอมไปเกลี้ยกล่อมให้
แต่ว่าบอลเวน่าก็ไม่ได้ดำเนินการอะไร
ก็คือจะบอกว่าไม่ดำเนินการอะไรก็คงไม่ใช่

แต่แค่ว่าเขาตัดสินใจที่จะไม่จ่ายค่าแบ็คเมย์
นะครับ คราวเนี้ย สองคนนี้เขาก็ที่เล่าไปก็คือมีหนี้สินอยู่ใช่ไหมครับ
เขาก็ต้องการรีบเคลียร์หนี้สินโดยเร็วที่สุด
เขาก็เลยไปปรึกษากับ ยูเนสอูอาส

เทาอีกคนนึงในวงการ ใต้ดินละกันนะครับ
ก่อนที่ยูเนสอูอาสจะบอกว่าเฮ้ยโอเคเดี๋ยวขอแจมด้วยขอส่วนแบ่งด้วย อืม
แล้วก็เป็นเหมือนคนที่ไปโทรขู่วาบูเอน่าครับ
ว่าจะปล่อยเรื่องเนี้ยออกสู่สาธารณะ อืมนะครับ
เพราะว่าสุดท้ายแล้ววอลบูน่าก็คือไปแจ้งตำรวจ อืม
คราวนี้ครับ เอ่อทางเอ่อ ทางซูอุยเขาก็มี ไม้ตายไม้สุดท้ายครับ
ก็เลยไปขอคำปรึกษาแล้วก็ติดต่อไปยังคาริมเบนเซม่าแล้วก็คาริมเซนาติ
อืม ชื่อหลังนี่ใคร
คนหลังคือเป็นเพื่อนสนิทตั้งแต่เด็กของคาริมเบนเซม่าครับ
ช่วงประมาณปีสองพันสิบห้า เป็นเพื่อนเกเร
เป็นเพื่อนเกเรของคาริมเบนเซม่าจริงๆในช่วงที่คาริมเบนเซม่ายังไม่ย้ายไปมาดริด
เขาก็มีข่าวในแง่ที่ไม่ค่อยดีออกมาบ้างครับ
เช่นแบบเรื่องของ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะมีเรื่องของล่วงละเมิดทางเพศ
แต่ก็รอด หลุดพ้นจากคดีนี้ไป
เรื่องของ ขับรถเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีแบบผิดกฎจราจรอยู่เนือง อื
เพื่อที่จะให้ ก็หลักๆครับก็คือให้เบนเซม่าไปช่วยเกลี้ยกล่อมนี่แหละ
แปลกเรื่องนี้พี่แปลกแปลกใจว่า

ก็เลยเหมือนจะใช้ตรงเนี้ยเป็นสะพานในการ พูดคุยเพื่อให้ ได้เงินมัน
แต่อันนี้มันก็มีเรื่องของชื่อเสียงเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่อง เรื่อง ของส่วนตัวเรื่องของ เอ่อเหตุเอ่อเรื่องราวบนสังเวียนบนเตียงอะไรอย่างเงี้ย อ่า อ่าอ่าเออ
เขาก็แบบมันก็พอที่ดูแล้วน่าจะขู่ได้ละมั้งอะไร อย่างเงี้ยครับอืม
จากนั้นครับในเดือนตุลาคม สองพันสิบห้า ครับทีมชาติฝรั่งเศส
มีตารางการแข่งขันกับ ทีมชาติอาร์เมเนียเป็นเกมอุ่นเครื่อง นะครับที่เมืองนีสประเทศฝรั่งเศส อืม
เรื่อง เอ่อคลิปหลุดเนี่ย
เขาเคลียร์ให้ได้นะแต่ว่าให้ วาบูเอน่าไปติดต่อคนนึง
คนนี้ชื่อว่าเซนาติก็คือคาริมเซนาติคนที่เป็นเพื่อนของเบนเซม่านี่แหละ
เบนเซม่าบอกว่าเซนาเตียจะเป็นคนที่แก้ไขปัญหาเรื่องทั้งหมดนี้ได้ อืม
อืม ก็อยากให้วอลบูน่าไปเป็น เอ่อ ไปติดต่อกับ เพื่อนคนนี้ซะ
แย่ครับเพราะถ้ามองในมุมของวอลบูเอน่าเองเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ย
เบนเซม่านี่มันก็เพื่อนเราที่ลียงนี่หว่าแล้วทำไมทำไมถึงทำตัว
เหมือน เหมือนเป็นเป็นสะพานเชื่อมต่อกับอาชญากรน่ะ ใช่ไหม อ่าอ่า
คือถ้าแบบเป็นเพื่อนกันจริงก็คือเฮ้ยมันจะต้องช่วยกันไม่ให้ ไม่ให้แบบมีการแบล็กเมย์ไม่ใช่เหรออะไร
นี่อยู่เหมือนแบบเหมือนเป็นส่วนหนึ่งอะ
เหมือนเป็นแบบให้แบบไปจ่ายเงินเพื่อให้เรื่องจบอะ
ในประเด็นนี้ครับบอลเวน่าก็ให้การในชั้นศาล
เขาบอกว่า ตอนที่เขาก็เล่าเป็นฉากครับ
หลังจากที่เขาออกจากห้องของเบนเซม่ามาเขารู้สึกช็อกมาก
แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเบนเซม่าต้องยืนกรานให้ให้ตัวเขาเนี่ยไปคุยกับเซนาติ
แล้ววอลบูน่าก็บอกกับศาลว่า ในในมุมความคิดของผมในเวลานั้นเนี่ย
ถ้าหาก เอ่อไปพบกับบุคคลคนนี้ครับก็คือเซนาติเนี่ย
มันจะไม่ใช่จบแค่การให้ตั๋วฟุตบอล สักเกมสองเกมหรือสิบเกมยี่สิบเกมอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อลบวิดีโอแน่นอน อืม ซึ่ง ทางเบนเซม่าก็พยายามที่จะบอกบอลเวน่าว่า อืม
เฮ้ยจ่ายไปเถอะบอลยูโรมันกำลังจะมาแล้ว
เพราะไงบอลบูเอน่าก็ได้ติดทีมชาติค่อนข้างแน่อยู่แล้วอย่างเงี้ย
จะให้เรื่องนี้มันออกมา สู่สาธารณชนมันก็อาจจะไม่ดีนะอะไรเงี้ย
อืม ก็ มันก็เป็นเรื่องที่ ไม่ค่อยดีนะ เอออืมอืมอืม
พอสถานการณ์เรื่องนี้มันงวดขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ก็อย่างที่เล่าไปก็คือทางตำรวจเขาก็ได้รับการแจ้งความจากวอลบูน่าแล้วใช่ไหมครับ
เขาก็เริ่มมีการดักฟังเทปสนทนาระหว่างคาริมเบนเซม่ากับคาริมเซนาติ
ประเด็นมันมันมาพีคตรงเนี้ยอยู่พอสมควรครับก็คือว่า เอ่อในการดักฟังการสนทนาเนี่ย
มันมีช่วงหนึ่งที่ได้ใจความว่า เอ่อ การพูดคุยระหว่างเบนเซม่ากับเซนาติน่ะ
มันมี มันมีประโยคที่เบนเซม่าดูจะสนุกสนานไปกับ เอ่อ เรื่องราวของวอลเบน่าซะอย่างนั้น
อืม นะครับ ก็ มันก็มันก็ทำให้ มันดูแย่เหมือนกันเพราะว่าน้ำเสียงในการพูดคุยของเบนเซ ม่ากับเพื่อน อะดูสบายดูสนุกครับอ่าใช่ ดูสนุก อ่า
ก็มัน คนที่เป็นเพื่อนมันก็ไม่ควรจะแบบ มีความสุขบนความทุกข์ของเพื่อนในเวลานี้หรือเปล่าใช่ไหมถ้ามองอีกมุมนึงเออ
แล้วก็ เบนเซม่าดูสนุกเกินไปกับกับความทุกข์ของวอลบูเอน่าในเวลานั้น
เออ แล้วก็มีประโยคนึงที่หลุดออกมาว่าในการสนทนาครับก็คือว่า หลังจากที่เบนเซม่าเล่าเรื่องนี้ให้กับวอลบูน่าฟังเนี่ย หน้าของวอลบูน่าคือซีด
ซีดขาวเผือดเลย เออซึ่งแบบอืมประโยคอย่างนี้มันก็ไม่ควรที่จะหลุดออกมา อืม
เหมือนแบบไปล้อเขาอีก ใช่แล้วก็แบบ เฮ้ยถ้าเป็นเพื่อนกันมันก็ไม่ควรทำอย่างนี้นะเออ
ครับ อันนี้ก็มีเกร็ดอีกนิดนึงเขาก็เล่า refer ไปถึงชิบิลซิเซ่ด้วยครับที่เหมือนที่เล่าไป
เมื่อสักครู่ก็คือชิบิซิเซ่เนี่ยก็ยอมที่จะจ่ายเงินเพื่อให้จบคดีนี้ อืม ในเวลาสัปดาห์ต่อมาครับ อืม
ทาง ซุยอังโกแล้วก็อูอาสรวมถึงชิบิซิเซ่ครับก็ถูกตำรวจควบคุมตัว
โดนรวบเฉย เพียงแต่ว่ากรณีของซิเซ่เนี่ยก็หลุดพ้นเพราะ เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร อ่า
เขาแค่ เป็นเหยื่อไหมเขา เออเขาแค่ถูก refer ชื่อถึง เขาเป็นเขาเป็นเหยื่อ อ่าอ่า
แล้วก็ตัวซิเซ่เองก็ปรารถนาดีแหละครับก็คือไปบอกว่าเวน่าว่ามันมีประเด็นอย่างนี้เกิดขึ้น
ส่วนเซนาติแล้วก็เบนเซม่าก็ถูกควบคุมตัวในเดือนต่อมา นะครับอืมโดน

โดนด้วย หลังจากนั้นครับก็หนังสือพิมพ์วิทยุก็มีการเปิดเอ่อเปิดเผยเผยแพร่การสนทนาของเบนเซม่ากับเซนติที่เราเล่าไปเมื่อสักครู่ครับ อืม
ก็ตามคาดครับยังไงก็โดนถล่มถล่มอยู่แล้วครับเพราะว่า มันมันมันเป็นเรื่องที่แบบ คนระดับมืออาชีพ แล้วก็คนไม่จริงๆไม่ต้องเป็นเป็นนักฟุตบอลอาชีพก็ได้เป็นแค่แบบคนทั่วไปอะมันก็ อืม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

อาจจะมีสภาพจิตใจที่ไม่พร้อมที่จะติดทีมชาติค่อนข้างแน่
ก็เขาก็เลยถูกตัดออกจากทีมชาติไป
ซึ่งผมเดาว่าเป็นเรื่องของสภาพจิตใจนะ อืม นะครับ อืม
แต่ แชมป์ ฟุตบอลโลก สองพันสิบ
นอกเหนือจากเรื่องทีมชาติแล้วเนี่ยก็คือฟอร์มการเล่น

ผมว่า ผม ว่ามีผล มากๆครับอืม คงน่าจะใช่อืม
คือมันมันนอกเหนือจากเรื่องสภาพจิตใจแล้วอะ

แล้วแบบเพื่อนมันไม่ทำกันอย่างนี้

มันดูไม่ใช่เพื่อนมันเป็นเพื่อนรักหักดิบโหดไปแล้วอะ อืม
ซึ่งสมัยนั้นก็ถือว่าเป็นราคาที่สูงอยู่นะ
เพราะว่า ค่าตัวนักเตะยังไม่เฟ้อมาก
แต่พอ มีปัญหาเรื่องนี้ครับมูลค่าของเขาก็ตกลงไปเรื่อย
เขาก็ต้อง ลดระดับตัวเองลงไปเล่นในลีกที่ลองลงไป
อายุน่าจะสามสิบเจ็ดแล้วแต่ก็ยังเป็นผู้เล่นสำคัญ
แล้วก็ถ้วยแชมป์กรีกครับ
นะครับก็ อืมก็ยังมีความสุขในการเล่น
แต่ก็ยังมีปมบางอย่างที่แบบ

น่าจะฝังติดตัวไปตลอดชีวิตอยู่เหมือนกัน

ในส่วนเรื่องของคดีครับในเวลานั้นก็

สั่งฟ้องไป ทุกคนเลย
อย่างซูอุยเนี่ยครับที่เป็นหัวโจกคดีนี้ก็
มีโทษจำคุกสี่ปีครับปรับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ยูโร
อังโกก็โดนไป สิบแปด เดือนกับโทษปรับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ยูโร
แล้วก็อูอาฟก็โดนปรับ ห้าพัน ยูโรจำคุก สิบแปด เดือน

ส่วนเซนาติที่มาทีหลังสุดก็
ค่าปรับ ห้าพัน ยูโร กับโทษจำคุก สอง ปี

ส่วนเบนเซม่าก็คือโทษจำคุกสิบเดือนปรับ เจ็ดหมื่นห้าพัน ยูโร
แต่ก็ตามที่เราเล่าไปตอนต้นก็คือ
การพิจารณาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็คือ
เบนเซม่าโดนโทษจำคุกหนึ่งปีแต่รอลงอาญาหนึ่งปี

แล้วก็โทษค่าปรับโทษปรับเท่าเดิม เจ็ดหมื่นห้าพัน ยูโร

เป็นคดีติดตัว อืมนะครับ อ่า
ในช่วงที่ผ่านมาครับในช่วงประมาณสองปีที่แล้วอะไรเงี้ย อืม
มันก็มีเรื่องความจริงอีกด้านหนึ่งของคาริมเบนเซมา
ที่เขาพยายามจะออกมาพูดถึงคดีนี้
เรียกว่าเป็นความจริงของทางเบนซิมาแล้วกัน
จริงสารคดีชุดนี้ครับ
แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าห้องอัดนะครับผมก็ไปเสิร์ชมาแล้ว

ใช่ก็เลยก็เลยคือผมดูแล้วนะแต่ว่าผมจำรายละเอียดไม่ได้แล้ว
ก็เลยแบบไม่ได้มาเติมเต็มเนื้อหาส่วนความจริงของเบนเซม่านะครับ
ก็น่าเสียดายแต่เขาก็พยายามบอกว่าเขาเขาเขาพยายามช่วยเคลียร์แหละ
เอาจริงๆอะ ในเนื้อความที่ผมจำได้ราวๆแบบเขาก็คือแบบพยายาม บอกว่าอ๋อ
เขาพยายามช่วยเคลียร์เรื่องนี้มากกว่าไม่ไม่ได้แบบไปส่วนร่วม
อาจจะเป็นเพราะท่าทีในการคุยโทรศัพท์ไง
ผมว่าไอ้เรื่องหัวเราะอะ แล้วก็น้ำเสียงที่แบบดูดีใจดู ดูดูมีความสุขอะอันเนี้ย น่าจะเป็นปัญหาของ อืมอืมอืม
เรื่องนี้นะครับ คือคือเราเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าจริงๆมันคืออะไรแต่ว่าเรามานั่งคิดว่า
ในความรู้สึกมันอาจจะเป็นหนึ่งคือเรื่อง
จริงก็หามูลเหตุในการทำอย่างนั้นของเบนเซม่าไม่ได้หรอก
แต่เราก็เลยคิดว่า อาจจะเป็นด้วยท่าทีที่แบบ ใช่ใช่
ดู ดูผ่อนคลาย
ดูไม่ซีเรียสซึ่งเขาอาจจะไม่ซีเรียสก็ได้

เงินแค่นี้ยังจ่ายจ่ายเพื่อจบจบ เออ ใช่ไหม
เขาอาจจะรู้ไส้รู้พุงว่าไอ้นี่มันชอบถ่ายคลิป
นึกออกไหมคือแบบ ก็เป็นเรื่องขำเพื่อนกับเพื่อนอะ
อาจจะรู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ในมุมของเบนเซม่า
แต่เราก็ไม่รู้ว่าความจริงมันคืออะไรเนาะ
ก็เป็นเรื่องแบบ แต่ตอนนี้ก็คือห่างกันไปเลยถูกไหม?
หักไปเลยก็คือสุดท้ายสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือ มิตรภาพ
ที่มันหายไป อืมนะครับ อืม
ระหว่างคาริมเบนเซม่ากับ มาติเยอร์วอลบูเอน่าก็กลายเป็น
เรื่องที่จากเพื่อนรักก็กลาย
ลายเป็น หักเหลี่ยมโหดไปในที่สุดอืม เออ ด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องนะเอาจริง ๆเรื่องไม่ค่อยจะเป็นเรื่องเท่าไหร่ อืมนั่นแหละครับ อะสิบแปดบวกที่แท้ทรู สิบ แปดบวกสิบแปดบวกก็ แต่สุดท้ายตอนนี้คดี สิบแปดบวกที่ แท้ทรู
นี้ก็ยังไม่จบซึ่งจริงจริงแล้วอะ ตัวอัลบูเอน่าเขาก็ดูไม่ค่อยแคร์เรื่องการโดนปล่อยคลิปด้วยนะ อืม ก็ผมว่ามันคงผ่านผ่านมาเหตุการณ์มานานมากแล้ว
แค่โกรธแค่ เซ็ง อืมอืม แค่ เออโกรธเซ็งเสียใจอะไร ประมาณนั้นมากกว่าครับผม

แต่ว่าก็มี มีเรื่องที่จะเล่าอยู่ในใจอยู่เรื่องนึงเหมือนกัน
เป็นเรื่องที่ อืม เล่าได้ดีไหมเนี่ยมัน
มัน อึกอักอึกอักพอที่จะแบบเหมือนจะสปอยเลย
อ๋อเหรอบอกแล้วสปอยเลยอย่างเงี้ยเหรอ
บอกแล้วมันสปอยอะเออ เรียกว่ายังไงดี
ใบ้แบบเป็นทีมเป็นทีมได้ไหม

ใบ้แบบทีมที่เคยประสบเหตุการณ์ประมาณเนี้ย
เชฟฟิลยูไนเต็ด แล้วปัจจุบันลีดยูไนเต็ด โอ้
กำลังเจอเหตุการณ์อันนี้อยู่
ยากนิดนึงนะแต่ว่า แต่อันนี้อยากเล่า อืมอืมอืม

เออ ลองไป search หาข้อมูลดูก่อนก็ได้ เออ
ใช่ใช่ยังไม่เริ่มเขียนนะครับยังไม่เริ่มเขียน
แต่ว่าอยากจะเล่าเรื่องนี้เหมือนกัน
เพราะว่าเป็นเรื่องที่ เห็นฟอร์มของ ลีดส์ ยูไนเต็ด ในเวลานี้แล้วรู้สึกว่า
นึกถึง แบบเนี้ย นึกถึงแบบสิ่งที่จะเกิดขึ้นใน episode ที่สิบเก้าที่จะเล่ากันอืม
ก็เลย อยากจะเล่าเรื่องนี้รอติดตามฟังกันได้ครับ

ช่วงนั้นกำลังพีคเลยก็ มามาฟังของเราเป็นแบบ อืม

ก็นั่นแหละก็นี่เป็น อี พี ที่สิบแปดบวกของเราก็ เหมือนเดิมฝากติดตามสิบเก้าสปอยไปแล้ว
ก็เหมือนเดิมก็เจอกับเราได้บ่ายสองโมงวันเสาร์

ก่อนบอลเตะอ่าดู เอ่อฟังเราเสร็จก็กำลังคึกคักเตรียมตัวดูบอลคู่หัวค่ำได้เลย อืม

ครับก็ อะก็ฝากติดตามที่ช่องทางไหนได้บ้างพี่บอย

ก็ยังไงฝากติดตามในทุกช่องทางที่พูดไปเมื่อกี้
สะดวกช่องทางไหนก็ไปตามนั้นได้เลยครับผม
อยากคุยอะไรกับเราก็คอมเมนต์กันมาเข้ามาได้นะนะครับ ครับ

ก่อนจะกดฟังก็ดูเฉลยได้ที่ปก

โอเคสำหรับวันนี้เราล่ำลาไปก่อน

สวัสดีครับ Extra Time Podcast เพราะ
รื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที